ขีดเส้นใต้เมืองไทยขอเพิ่มอุณหภูมิหน่อยก็แล้วกัน
เริ่มสัปดาห์แรกคุยเรื่องการเมืองกันก่อนเลย
ร้อนจริงสำหรับกระแสเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีของพลเอกประยุจันทร์โอชานะคะ
มีแว่วมาบอกว่าจะลดทหารลง
แล้วเอามืออาชีพมาบริหารจริงจังที่เป็นเฉพาะด้าน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องของปากท้องประชาชน
ไปติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายเลย

จากนี้ไปบนหน้าจอข่าวการเมือง

ก็คงจะวนอยู่กับเรื่องการปรับคอรมอนี่แหละ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ที่ต้องตามกันตลอด
จนกว่าจะถึงเวลาว่าปรับเมื่อไหร่
อันนี้ก็เป็นผลพวงจากรัฐมนตรีว่า
เมื่อรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งลาออก
ทางเลือกของนายกรัฐมนตรีทำยังไงได้บ้าง
หนึ่งตั้งคนไปรักษาการเอาไว้ก่อน
ตอนนี้ตั้งแล้วตั้งพลเอก

ในยุคต้นของรัฐบาลนี้
ถัดมาที่ต้องทำก็คือว่า

ทีนี้ถ้าปรับคอลโลมอคำถามก็คือว่า
จะปรับแบบไหนปรับเล็ก
ปรับเล็กก็หาใครไปตั้งแทนไว้คนหนึ่งก็จบตรงนั้น

ปรับใหญ่ก็คือว่าไหนก็จะปรับคอลโลมอแล้วก็ได้โอกาส

ตำแหน่งรัฐมนตรีอื่นด้วย

จะปรับใหญ่ปรับเล็กไม่พูด
แต่ว่าโดยทิศทางของข่าวจากการวิเคราะห์
หลายมุมหลายทางตอนนี้ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วล่ะ
ว่านายกจะปรับใหญ่
เหตุผลที่ปรับใหญ่เพราะว่า
นี่เป็นช่วงเหลือปีสุดท้าย ของรัฐบาล
แล้วหลังจากนั้นจะนำไปสู่การเลือกตั้ง
ฉะนั้นถ้าดูข่าว

คะแนนของรัฐบาลนี้โดยเฉพาะของนายก
คะแนนนิยมบิ๊กตู่ดิ่ง
อันนี้เป็นการสำรวจโพล
เคยมี เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เหลือ ห้าสิบ กว่า
จาก เจ็ดสิบแปด เหลือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ทำไมคะแนนนิยมจึงดิ่ง
เรื่องของปัญหาเศรษฐกิจครับ

เพราะปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
รัฐบาลพยายามจะโชว์ระยะหลัง
ว่าตัวเลขเศรษฐกิจดีขึ้น

ชาวบ้านเขาวัดของเขาเองได้

เศรษฐกิจในครัวเรือนเขาเป็นยังไง

เขามีหนี้เพิ่มขึ้นไหม

เศรษฐกิจปากท้องเนี่ยมันมีปัญหาจริง
พืชไร่แต่ละตัว ราคาตกต่ำทั้งนั้น

เพราะว่าพืชไร่สินค้าเหล่านี้

ข้าวก็เป็นเรื่องของตลาดโลก
ยางพาราก็เป็นเรื่องของตลาดโลก

ผลิตออกมามากราคาก็น้อยราคาก็ต่ำ
ผลิตน้อยออกมาราคาสูง

แต่ว่าสิ่งที่มันกระทบเข้ามาเนี่ย
มันมีความรู้สึกกันตรงว่า
เฮ้ย เศรษฐกิจมันแย่จริง
ตอนนี้ร้านอาหารที่เคยคึกคักคึกคัก
คนเงียบอยู่กันไม่ได้ขาดทุน
มีตัวเลขปิดกิจการร้านอาหารร้านโชว์หวยเนี่ย

เป็นข่าวมาเป็นระยะระยะปิดกิจการ
ปิดกิจการสู้ต่อไปไม่ไหว
เศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจมันซึม

ความนิยมและเสถียรภาพทางการเมืองของรัฐบาล
เสถียรภาพทางการเมืองของรัฐบาลเนี่ย
มันมาจาก ความเชื่อมั่นความศรัทธาของประชาชน
ถ้าประชาชนศรัทธาประชาชนเชื่อมั่น
เสถียรภาพรัฐบาลเสถียรภาพทางการเมืองแข็ง
แต่ตราบใดคนมีความรู้สึกว่า
ไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธาอันนี้แหละมีปัญหา

อย่างที่บอกแล้วนะครับเศรษฐกิจปากท้อง

คำถามต่อมาว่าถ้าจะปรับคอลโลมอ

คำตอบก็คือปรับคอรมอเศรษฐกิจ
คอรมอที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจ
คอรมอที่เกี่ยวข้องกับการที่จะมาดูแล
เรื่องปากท้องของชาวบ้าน
ทำยังไงให้ขายของได้ทำยังไงให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
ทำยังไงถึงจะให้เงินสะพัด
ฉะนั้นถ้าท่านดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์

อันนี้ก็บี้โละทีมเศรษฐกิจเป็นของขวัญ
เป็นของขวัญอะไรล่ะเขาบอกให้เป็นของขวัญปีใหม่
นี่มติชนบอกบิ๊กตู่คิดให้ลุ้นปรับใหญ่ปรับเล็ก
อันนี้ก็คือที่ท่านพูดวันก่อน
ให้คนเดากันว่าจะปรับใหญ่หรือปรับเล็ก
แต่ตอนนี้ค่อนข้างชัดแล้วล่ะปรับใหญ่
ทีนี้จุดอ่อนคืออะไร
แนะบิ๊กตู่ปรับใหญ่ชี้จุดอ่อน กระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์
สองกระทรวงนี้มันโยงใยมาถึง วิถีชีวิตเศรษฐกิจรากหญ้า
เพราะจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องสินค้าที่ออกมาแล้วมีตลาดไหม
ความพยายามในการที่จะส่งออกของกระทรวงพาณิชย์
ความพยายามของกระทรวงเกษตรที่ทำยังไงที่จะไปแก้ไขปัญหาพืชไร่ต่าง
เป็นต้นน้ำของกระทรวงพาณิชย์นั่นปลายทาง
แปลว่าฉันผลิตเธอเอาไปขาย
ฉะนั้นถ้าเธอขายได้มากราคามันก็ดีขึ้น
นี่คือประเด็นที่ ที่วิเคราะห์กันว่าน่าจะปรับใหญ่
อีกประเด็นหนึ่งเห็นอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์
ตอนนี้ตำแหน่งสำคัญสำคัญยังมีเป็นของทหาร
ที่ติดกันมากับบิ๊กตูตั้งแต่เรื่องเริ่มยึดอำนาจใหม่
ฉะนั้นวันเสาร์อาทิตย์ก็เลยมีบทวิเคราะห์กันมาว่า
ถ้าจะปรับให้ได้ใจคนจริงเนี่ย
ควรจะมีเก้าอี้ทหารน้อยลง
โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงเศรษฐกิจ
แล้วเปิดทางให้นักธุรกิจคนที่มีความรู้ความชำนาญ
เข้ามาบริหารกระทรวงเหล่านี้แทน นี่
นี่ฉบับนี้เขาแนะว่าให้ใช้สูตรจอมพลสลิด
อาจารย์เจริญคันธวงศ์ อาจารย์เจริญคันธวงศ์เนี่ย
บอกไปถึงบิ๊กตู่ว่าให้ย้อนกลับไปดู
สมัยจอมพลสลิดปฏิวัติปี สองพันห้าร้อย กว่า
จอมพลสลิดเนี่ย มาจากการปฏิวัติแต่เวลาเลือกใช้คนเนี่ย
เลือกเอาคนเก่งคนมีฝีมือมาทำงาน
ก็ทำให้การพัฒนาประเทศ ทำให้การแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ทำให้เรื่องนโยบายทางสังคมต่าง
เรื่องการพัฒนาประเทศต่างนี่ไปริ้วเลยครับ
คนก็เลยลืมคิดไปแล้วว่า
จอมพลสลิดนั้นมาจากการปฏิวัติ
มาจากไหนไม่สำคัญแต่ทำความเจริญรุ่งเรือง

สมัยนั้นเนี่ยถ้าคนรุ่นเก่าจำกันได้
ดึงดรอำนวยวีรวรรณ มาช่วยงาน
มาเป็นรัฐมนตรีอายุยังไม่ถึงสามสิบมั้งประมาณสามสิบอะ
คือเอาเป็นว่าคนเก่งอยู่ที่ไหน จอมพลสฤษดิ์ไปเอามา
แล้วไม่เอาพักพวกตัวเองมานั่งขวางเก้าอี้ไว้

หวังผลอย่างเดียวก็คือแก้ปัญหาประชาชนให้ได้
อาจารย์เจริญคันธวงศ์จึงแนะมาถึง

เหลือบตาดูมองย้อนหลังไปดู

อย่าไปเห็นแก่หน้าพักพวกเพื่อนฟ้องเพื่อนฝูง

พี่พ้องน้องพี่ที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกันมาตั้งแต่ยึดอำนาจ
เพราะว่านักวิชาการหลายคนบอกว่าได้ตอบแทนไปพอสมควรแล้ว
ระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาเนี่ย ในทางการเมืองถือว่าตอบแทนเต็มที่แล้ว
จากนี้ไปก็เอาประชาชนเป็นหลัก เอาผลงานเป็นหลัก
เช้าวันนี้ตั้งแต่เช้าวันนี้วันจันทร์มาเที่ยงวันนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ก็ตามแต่
เสียงเรียกร้องให้ปรับคอลโมเศรษฐกิจก็จะเริ่มหนาหูขึ้น
ขึ้นอยู่กับว่าหนึ่ง พลเอกประยุทธ์ ท่านจะยอมที่จะตัดสินใจ
ปรับให้เป็นทิศทางนี้ไหมซึ่งก็เข้าใจ
แต่ว่ายังไงก็ยังง่ายกว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนั้นปรับคอรมอทีนึง
ถ้าไม่เป็นที่พอใจของสอสอ
มุ้งนั้นมุ้งนี้ที่คนของเขาเป็นรัฐมนตรี

ยิ่งเป็นรัฐบาลที่มาจากพักการเมืองหลายพัก
บางทีหัวหน้าพักการเมืองเห็นด้วยที่อยากให้ปรับ
แต่ว่ามันมีมุ้งมีค่ายอยู่
คนในมุ้งในไข้เนี่ยถ้าไปปรับลูกพี่เขา
เขามีปัญหารัฐบาลก็อยู่ลำบาก
แต่ปัจจัยพวกนี้ รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ไม่ต้องเลย
เพราะไม่ต้องอาศัยเสียงในสภาในการออกกฎหมาย
สนชขอสชตั้งมาเอง
พูดง่ายก็พลเอกประยุทธ์ตั้งมาเอง
ฉะนั้นจะไปปรับใครเข้าใครออกมีคำหนึ่งเรื่องเดียว
หนึ่ง ท่านจะคิดยังไงระหว่าง พักพวกเพื่อนฝูงพี่พ้องน้องพี่ของท่าน

ประเด็นที่สอง คนเก่งเนี่ย
อย่าไปคิดว่าไปเชิญใครมาเอาเทียบเชิญไปเชิญใคร

เหลือเวลาอีกหนึ่งปีในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยไม่ง่ายเลย
ปัจจัยต่างมันมีเยอะที่จะเป็นปัญหาแล้วแก้ไม่ได้
ถ้าแก้ไม่ได้เขาก็เอาชื่อเสียงมาทิ้งซะเปล่า
ฉะนั้นในช่วงท้ายเหลือปีเดียวเนี่ย
ปรับคอลโลมอแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลย
อย่าไปคิดว่าไปเชิญใครแล้วใครจะมา
ก็คราวที่แล้วท่านผู้ชมจำไม่ได้หรือครับ
นายกไปเชิญคนนั้นคนนี้มาเป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์
คณะกรรมการปลองดองคณะกรรมการปฏิรูปสำคัญสำคัญ
เขาบอกเขาขออยู่วงนอกดีกว่า
คำว่าขออยู่วงนอกดีกว่าแปลว่าปฏิเสธ

แล้วไหนจะต้องมาเจอปัญหา
คนเก่งคนดีเนี่ยเขาอยู่ข้างนอกเงินเดือนเป็นล้านนะครับ

ต้องแจ้งบัญชีบัตรสินของเมียของลูกวุ่นวายกันไปหมด
อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่เขาคิดว่า
หนึ่งปีอยู่ข้างนอกดีกว่า
แล้วถ้านายกส่งเทียบเชิญมาแล้ว
คนเก่งคนดีคนมีความสามารถ
คนที่สังคมไทยคาดหวังว่าจะแก้มาแก้ปัญหาเศรษฐกิจ

นี่แหละครับเรื่องเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการปรับคอลโลมอ

นายกก็ต้องเจอคำถามนี่แหละครับว่า

เขาหาข่าวได้แล้วเขาก็มาถามนายก
ท่านนายกท่านนายกหงุดหงิดกับคำถามพวกนี้
นายกต้องหงุดหงิดไปหลายวันครับ

นักข่าวเขาก็ต้องหาข้อมูลของเขา

และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ เชื่อว่าคนหลายคนจับตารอดูเลยเพราะว่าทางหลายพรรคการเมืองเองก็เสนอมาแบบนี้
ให้เอาคนที่เหมาะสมแล้วก็ความรู้ความสามารถเนี่ย
ตรงกับส่วนที่จะต้องมาบริหารจริง

ทหารเยอะไปหรือเปล่าในคณะรัฐมนตรี
ครับคอยดูคอยติดตามดู

นี่เราฝากความหวังกับรัฐบาลไว้หลายเรื่องเหมือนกันนะ
เกือบจะทุกเรื่องเลยเพราะฉะนั้นก็รอดูอยู่